ข่าวแรกต้องบอกว่าขอต้อนรับกลับบ้านอีกแล้ว
คุณผู้ชมกลับมาในครั้งนี้โอ้โห
แฟนคลับมาต้อนรับอย่างอบอุ่นมีการทำปงทำป้ายคึกคักเฮฮากันเลยนะคุณนะ
ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังจากแดนโสมนะคะ
พูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมที่เตรียมมามอบให้กับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง
ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่อุตส่าห์สละเวลามาร่วม แถ ลงข่าวในวัน นี้ค่ะ แล้วก็ Möchte aber Zuschauer.
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับเขาแบบเป็นมี
ลายเซ็นตัวเองอย่างนี้แล้วก็แล้วทุกคนให้เสียงตอบรับดีมากก็ทุกคน happy หนูก็ happy ค่ะ โอเค

กับ
ทำให้แฟนผิดหวังนะคะจัดความพิเศษมา

เมื่อวานนี้เห็นแฟนคลับทำป้ายแบบแวนิลต้อนรับแบบน่ารักทีเดียวนะคะ